ภาคภูมิควรฟุ้งค่ะ

โพสต์คลิปเอาไว้อันนี้น่าสงสารนักเรียนมาก
เป็นเหตุการณ์ที่นักเรียนกับครูนะคะวิ่งหนีกลุ่มควันนะคะ
เขาเผาไร่อ้อยแล้วควันมันแบบโอ้โหมันดำควันมาเยอะเลยอะ
แล้วนักเรียนกับครูก็วิ่งหนีเนี่ยเดี๋ยวไปดูคลิปกันก่อนคุณผู้ชม

จริงมาเจอควันที่เขาเผาไร่อ้อยเนี่ยโอ้โหเนี่ย
ที่โรงเรียนทงชัยสามัคคีหมู่แปดตำบลบัวชุมอำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีค่ะ
พอคลิปนี้เผยแพร่ออกไปคนมา

ก็มาวิจารณ์ถึงความเดือดร้อนที่เกิดจากการเผาไร่อ้อยในแต่ละปี
พอถึงฤดูการตัดอ้อยส่งโรงงานก็คือปลายเดือนธันวาคมถึงเดือนเมษายน
ชาวบ้านแถวนั้นรู้ว่าแถวจังหวัดที่มีโรงงานน้ำตาล
ที่เขารับซื้ออ้อยแล้วก็เผากันเนี่ย
เวลาเผาจะเป็นแบบนี้เขาเรียกว่าหิมะดำ ค่ะ
คือมันจะลอยมาเป็นเกล็ดเป็นฝุ่นเป็นขี้เท่าเป็นอะไรแบบนี้เยอะแยะไปหมด
ติดหมดอะอะไรที่อยู่แถวทางผ่านเสื้อพ่งเสื้อผ้าบ้านเรืออะไรเนี่ย

บอกว่าเนี่ยบ้านเราอยู่แถวไร่อ้อย คนในอำเภอรู้ดี
หลังเผาอ้อยเขม่าวดำเต็มบ้านเลยติดเสื้อของใช้เนี่ยเต็มไปหมด
ยิ่งกวาดยิ่งเปื้อน เออควันดำแบบนี้ยิ่งกวาดยิ่งเปื้อน ใช่
คือไปปัดฟึ๊บเนี่ยมันโอ้โหมันจะเป็นปื้นดำไปอีก
แล้วเขาลำบากกันแบบนี้ทุกปีเป็นกันมานาน
ร้องเรียนไปพวกไร่อ้อยก็มาบอกว่าเขาก็ทำเป็นอาชีพ
ถ้าไม่เผาก็จะไม่มีใครมาตัดอ้อยให้
โรงงานไม่รับอ้อยที่ไม่เผาแต่เผาทีนึงเขม่ามันเต็มท้องฟ้าไปหมด
คนเข้าไปแสดงความคิดเห็นว่าสงสารโลก
มันทำลายชั้นบรรยากาศคนเดือดร้อน
ยกเว้นคนปลูกอ้อยที่ไม่เดือดร้อน
เจ้าของไร่อ้อยจะยังไงได้บ้างอะ
คือถ้าจะตัดอ้อยเนี่ยถ้าเอาแบบสะดวกและรวดเร็วไม่เป็นมลพิษนะ
ต้องจ้างรถตัดอ้อย หรือตัดเอง
ก็ต้องใช้คนงานที่แบบโอ้โหใช้แรงงานเยอะมาก
แต่ว่าบางสวนบางไร่เนี่ยเขาไม่รอ เขาก็เผา
เขาเผาเลยใช่ทีนี้การเผาเผาไร่อ้อยเนี่ยแน่นอนว่าอ้อยเนี่ยมันจะไม่สด
เหมือนตัดสดแล้วมีใบมีกาบติดไปด้วย
แบบนี้โรงงานซื้อเนี่ยให้ราคาดี
ถ้าสมมุติราคาเต็มร้อยก็ให้เต็มร้อย

แต่บางทีเจ้าของเขาบอกเขายอมมันคุ้มกว่าการไปจ้างคนมาตัด

เขายอมยอมราคารถมาหน่อยนึงอะ

เพราะเวลาตัดเขาก็ตัดช่วงเดียวกันไง
ไม่มีรถไม่มีแรงงานเขาก็เอาเผาก็ได้
แต่ปัญหาหนึ่งก็คือว่า

อย่าไปรับซื้ออ้อยจากการเผา

เพราะโรงงานบอกว่าเขาก็ซื้อได้ในราคาถูกไง

แล้วเขาก็ไม่พอ ใช่ไหม ใช่

ทีนี้ทีมข่าวของเราก็เลยลงไปพื้นที่นะคะ
ที่โรงเรียนบ้านทงชัยสามัคคีแห่งนี้นะคะ

คุณครูเล่าให้ฟังว่าช่วงสายของเมื่อวาน

ไฟไหม้ไร่อ้อยห่างจากโรงเรียนไปยี่สิบเมตรเอง

แล้วไฟไหม้แบบแรงมากนะคะ
ควันดำใหญ่แล้วก็พัดเข้ามาในโรงเรียน
นักเรียนกับครูเป็นร้อยชีวิตนะคุณผู้ชม
ก็ช่วงก่อนจะเข้าเรียนค่ะ
ก็จะมีเขาจะตอนแรกอะเขา
เกิดขึ้นที่หน้าโรงเรียนแล้วค่ะรอบหนึ่งแล้วพอทีนี้พอเด็กนักเรียนเข้าห้องเรียนนะคะ
ไฟก็เริ่มลุกลามไปทางด้านหลังโรงเรียนค่ะ ที่ป่าอ้อยหลังโรงเรียนแล้วพอทีนี้ไฟลมลมมันแรงค่ะ
ไฟก็เลยโถมขึ้นแล้วก็พาเด็กนักเรียนวิ่งมาอีกอาคารหนึ่งค่ะ ควันก็เข้าเข้าเข้ามาถึงในห้องค่ะ
แล้วตอนแรกก็คิดว่าอยู่ได้ค่ะพอทีนี้ไฟเริ่มแรงขึ้นก็พากันมาอาคารนี้กันหมดเลยค่ะ
เพราะว่าควันมันเยอะมาก อืม ห่างกันแค่ถนนกั้นนิดเดียวยี่สิบเมตรเองอะ
ถ้าไม่มีถนนกั้นมันก็ขึ้นมาเลยอะ นี่ฟังคุณครูจุธารัตน์แล้วผมอยากไปช่วยเช็ดถูโรงเรียนมาก จริง
ฟังคุณครูแล้ว น่าเห็นใจ ภรรยาคุณดูอยู่นะ ภรรยาดูอยู่นะคุณครูน่ารักนะคะ
เห็นใจคุณครูค่ะเห็นใจน้องนักเรียนแล้วก็ชาวบ้านด้วยไงคุณภาคภูมิมันไม่ใช่แค่โรงเรียนอะ
ถูกต้อง ควันมันอะเอาภาพคุณครูมาอีกรอบขอบคุณทีมงานค่ะ ตอนนี้ต้องเห็นใจผมแล้วล่ะ
ตอนนี้ค่ะชาวบ้านเขาบอกว่าเขาร้องเรียนไปหลายหน่วยงานแต่ก็ยังไม่ได้รับการแก้ไข
จริงแล้วเมื่อสองมกราคมที่ผ่านมานายอำเภอชัยบาดานในอำเภอชุมพลยินดีผลออกประกาศไปแล้วนะคะ
ห้ามเผาไร่อ้อยเพราะว่าประชาชนไปร้องเรียนกันเยอะมากก่อให้เกิดมลภาวะเป็นพิษ
ถ้าตรวจเจอจะดำเนินการตามขั้นตอนอย่างเคร่งครัด ออกประกาศไปแล้วแต่ก็เนี่ยก็ยังเผาอยู่อะ
คนก็เดือดร้อนอะ ความจริงเป็นกฎหมายมีโทษปรับแล้วก็จับด้วยนะอืม
แต่มันก็เหมือนกับหลายที่ใช่ไหมอย่างทางภาคเหนือเขาก็เผากันนะเวลาที่เขาจะไม่เอาไม่ปลูกอะไรแล้วก็เผาทิ้ง เลย
ก็เป็นฝุ่นเป็นควันเป็นมลพิษ